เขาบอกว่าอย่าเชื่อใจใครให้มากเกินไป
เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะนายจ้างไว้ใจให้ลูกจ้างดูแลร้าน
วันนี้ ความรู้สึกไม่ได้มันที่เขาทำกับเรามัน มันเกินไปอะ วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ไม่ได้รู้ว่าทองไม่ได้ให้
ห้าหยกเซ็ตค่ะซอยมือห้าบาทไหลลุย
สร้อยคอจ็อกเกอร์หูพระ แล้วก็แว่นทอง
ยอดเงินจำนวนซ่องแสนเก้าว่าบาท
เฮ้ยไอ้แล้วที่ไอ้ที่มึงพูดดีๆกับกูไอ้ที่มึงนู่นนี่นั่นกู
ที่มึงนั่นกู นี่มึงเจตนาที่มึงมาอยู่กับกูเจตนามึงอะไร
เป็นคลิปที่นางสาวลัดดาหรือว่าคุณนายโซดาครับ
ระบายความอัดอั้นตันใจและความเสียใจครับ
ถูกลูกจ้างรักเหมือนน้องสาวเลย
ดูแลลูกจ้างคนนี้เป็นอย่างดีหักหลัง
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดฮะเธอบอกเลยว่าเมื่อกี้ที่เธอเล่าอะ
สร้อยคอสร้อยข้อมือต่างหูแหวนโชคเกอร์
หายไปรวมแล้วมูลค่าเกือบเกือบสามแสนอะ
ทำงานเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงหายเกลี้ยงเลยครับ
น้ำหนักรวมแล้วทองประมาณสักเจ็ดบาทกว่า พระอะไรต่างๆด้วย
ผู้เสียหายบอกว่าปกติอาศัยอยู่ที่ร้านนั่นแหละครับ
ก็จะเก็บของมีค่าเอาไว้ที่ไหนรู้ไหมห้องนอนครับ
ห้องนอนที่ชั้นสาม เมื่อวันที่สิบตุลาคมเธอมีธุระต้องไปค้างคืนที่ภูเก็ต
และ สิบเอ็ด ตุลาค่อยเดินทางกลับมาก่อนจะตีก่อนจะขึ้นเครื่องมากรุงเทพ
ปรากฏว่าของมีค่าทั้งหมดหายไปจากตู้เพราะจะต้องหยิบมาใส่ไงเฮ้ย
หายไปไหนตกใจมากเลยไปดูวงจรปิดช่วงที่ไม่มีใครอยู่ฮะ
ปรากฏว่ามีลูกจ้างทำงานอยู่ที่ร้าน สามถึงสี่ คนและช่วงบ่ายวันที่ สิบเอ็ด ตุลาก่อนที่เธอจะเดินทางกลับมาถึงที่ร้านเนี่ย
มีลูกจ้างสาวคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้า ปีเดินขึ้นไป ชั้นบนนี่ฮะภาพวงจรปิดขยายเต็มจอได้เลยครับ
เดินขึ้นไปที่ชั้นสองกล้องจับภาพเอาไว้ได้หลังจากนั้นขึ้นไปต่อที่ชั้นสาม
จากพื้นชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองขึ้นไปชั้นสามแล้วกลับลงมา ภายในระยะเวลาสองนาที
เธอบอกเธอเปิดดูวงจรปิดแล้วเธอเจ็บใจมากเลย เรียก
ลูกน้องทุกคนมาถามไม่มีใครรับเลยสักคนทุกคนปฏิเสธบอกไม่มีใครขึ้นไปเลย จนกระทั่งเธอมาเห็นภาพจากวงจรปิดแล้วเธอก็บอกนะ ใครทำรับผิดกับพี่เถอะ
บอกกับพี่เถอะเอาจริงเราอยู่ด้วยกันมาดูแลกันมา
สุดท้ายครับลูกจ้างคนนั้นเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนเอาไปจริงโทรมาสารภาพกับเธอ
เธอบอกว่าทั้งรักเหมือนน้องสาวดูแลเป็นอย่างดีให้มาอยู่ที่ร้านให้มาอยู่ที่บ้านด้วย
แล้วทำไมถึงมาทำแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะสงสารยังไง
บอกว่าคนทำผิดก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นฮะขอดำเนินคดีถึงที่สุด
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถามดีๆแล้วไม่มีใครรับเลยจนกระทั่งจนมุมด้วยหลักฐานไง
จะมารับทีหลังสายไปแล้วฮะ อืม อืม โอ้คนที่ ฉันไว้ใจแท้ๆ